ถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นการจัดอันดับเลยละกันนะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสำหรับในช่วงปีก่อนก่อนเนี่ย
ดาราก็เกิดขึ้นมามากมายก็จะมีดาวที่ดับ
ชีวิตพลิกผลันไม่ค่อยประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงเท่าไหร่
แต่ว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราจัดอันดับสองดาราที่ชีวิตเนี่ย
กลับมาพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือคือดีขึ้นมากเลยในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ
คือถือว่ามีผลงานโดดเด่นมากเลย

แต่เราทำเพราะความรักเราอยู่อย่างธรรมชาติ
ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมาเป็นสิบปีนะ
ในที่สุดคำว่าจังหวะและโอกาสก็สำคัญเสมอ
ปีที่ผ่านมาเธอมีผลงานโดดเด่นค่อนข้างมากเลย
หลังจากที่ซาไปช่วงหนึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะ

ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีทองของเธอเหมือนกัน
เรียกได้ว่าทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักเลย
เพราะว่าเธอถูกขอแต่งงานไปแล้วด้วย
บอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มันท้าทายมาก

โอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่สนับสนุน

มีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์และขวายคว้า

คิดทำพูดสำนึกดี
นี่คือความรู้สึก จากซาร่าโฮเลอร์นะคะส่วนอีกแปดคนนะคะต้องบอกว่าทุกคนต้องจะเห็นด้วยคนแรก นี่คือหนุ่มเป๊กผลิตโชค ปี ที่แล้วเนี่ย นะเป็นปี ทองเลย อืม อืมอ่าจริงอันนี้คุณ หลวงเราปัง มาก
แล้วนี่สาวเชียร์ที่คำพรนะคะ

ต่อด้วยลีเดียสรรรัตน์ค่ะคุณแม่นะคะ

อันนี้เพราะว่าผลงานการแสดงของเธอจริง
ใช่ค่ะตามมาด้วยคุณกบสุวนัน
และมาริยานั่นเองนะคะ

เชื่อว่าเห็นตามในสิ่งที่เรานำมาเสนอนะ

สำหรับดาวที่อยู่ในวงการบันเทิงมา

โอ้โหกลับมาเปรี้ยงปั้งปุ๊บปั๊บเลย